พูดถึงเรื่องของมูเตลูก็พูดกันมายาวเหยียดแล้วคุณผู้ชม
อิ่มอร่อยกันต่อกับเมนูของสายมูเตลูกันเลย
เขาบอกว่าเป็นเมนูที่หาทานยาก
แถมทานแล้วยังได้เสริมสิริมงคลอีกด้วย

ว๊าว

จินตนาการออกมาก็คือเหมือนพานบายสีนี่แหละค่ะ

ปัญหามันอยู่ที่เออกินยากเหมือนกันเนอะ

ก็คือบายสีปากชามนึกออกใช่ไหมเคยได้ยินใช่ไหมคำนี้
ก็คือข้าวสำหรับพรามนั่นเองนะคะจะบอกว่าเป็นเมนูขึ้นชื่อของร้านสำรับพรามนะคะ
อยู่ในมูลนิธิสรรพราเชนสมุทรสงครามสำนักงานใหญ่
ตำบลลาดใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงคราม
บรรยากาศในร้านอะดูสำรับพรามแบบนี้ ครับ
บรรยากาศเป็นยังไงสวยงามตกแต่งสไตล์แบบมูเตลูนิด เออเออจริง
คุณกรกฎสุริยะสังกาศนะคะประธานกรรมการมูลนิธิสรรพราเชน
พรามผู้ประกอบพิธีบวงสวงท้าเวสุวรรณวัดจุลามณีนี่แหละเป็นเจ้าของร้าน
โอ้เหรอ ใช่เขาบอกว่าสำหรับเมนูสำรับเนี่ยข้าวสำรับพามเนี่ยนะ
หรือว่าข้าวบายสีปากชามเป็นอาหารโบราณในสมัยรัชกาลที่ห้า
จะเป็นข้าวน้ำพริกปลาทูค่ะคุณตกแต่งด้วยทรงสูง
ปักข้างบนด้วยอะไรมีไข่ต้มแล้วก็มีใบชะพูชุบแป้งทอด
แล้วก็ไข่เค็มแล้วก็หมูหวานประกอบเข้าไป
พอมันทำทรงออกมาให้เป็นแบบนี้มันดูมีมนต์ขลังเป็นเหมือนเป็นบายสีปากชาม
ที่มีความเป็นสิริมงคลส่วนราคาก็ไม่ได้แพงมากอย่างที่คิด
เริ่มต้นก็อยู่ที่เก้าสิบห้าบาทนะคะก็ยังมีเมนูอื่นด้วย
อย่างเช่นยำส้มโอแกงชะครามเนื้อปูนะคะแล้วก็มีต้มจิ๋วหมู
แล้วก็น้ำชุบยำผักสดโอ้ยน่ากินมากคือมันเป็นเมนูแบบรสชาติเข้มข้น
แกงชะครามเนื้อปูเนี่ยน่ากินมากนะคะ
อันนี้ต้มจิ๋วหมู แล้วก็น้ำชุบหยำผักสบ ต้มจิ๋วหมูนะ
อุ้ยอันนี้ก็น่า เออ น้ำซุปก็คือเหมือนเป็นน้ำบูดูอะ
อันนี้ชะคามนะ ใช่ชะคามแกงแกงปู
แบบนี้เออน่ากินมาก อร่อย ใบชะคราม
มันจะ มัน เค็มนิดๆแต่ ก่อนจะมาทำอะเขาต้องไปล้างก่อน
สักสองสามน้ำแล้วค่อยมาทำอาหาร
ใช่มันจะมีรสชาติในตัวของมันมันจะกรุบมันด้วยนะคะ
แล้วก็ยังมีน้ำชาคุณภาพดีสำหรับคนที่รักในการดื่มชา
เขามีบริการด้วยนะคะร้านหยุดทุกวันจันทร์นะคะ
เปิดสิบโมงครึ่งเป็นต้นไปถึงสองทุ่มครึ่ง
สอบถามเพิ่มเติมได้เลยหมายเลขโทรศัพท์หรือว่าเพจเฟซบุ๊ค

สำรับพรามไปลองดูคือบายสีปากชามมันอาจจะดูแบบ
น่ากลัวจริงแล้วมันคือข้าวน้ำพริกปลาทูนั่นเอง
แต่ว่าเอามาจัดในรูปแบบเหมือนทรงบายสีแล้วจริงมันเป็นตำรับโบราณ
เป็นเมนูโบราณนะคะค่ะโอ้ประณีตบรรจงทำไม่ได้ง่ายเลยนะ
แต่ว่าเราได้ทานอาหารแบบนี้หนูน่าสนใจเป็นประสบการณ์ใหม่ด้วย